เรามีวิธีการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้มาฝากคุณผู้ชมด้วย
จากการทอผ้าธรรมดาเนี่ยนะบางคนก็บอกว่า
มันธรรมดาเกินไปแล้วธรรมดาโลกไม่จำ
เราต้องทำอะไรที่มันมีไอเดียมีแนวความคิดเจ๋งหน่อยนะคะ
ที่นี่เขาเปลี่ยนจากการทอผ้าธรรมดามาทำเป็นหมอนสมุนไพร
เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็เป็นของฝากของที่ระลึกได้

ไปกันเลยที่ตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ที่นี่เนี่ยเขามีการรวมตัวกันของแม่บ้านในบ้านจีด
เพื่อเป็นการทอผ้าหัฐกรรมอยู่แล้วนะ
ก็มีการทอผ้ามัดหมี่แล้วก็อีกหลากหลายมากมายเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทางกลุ่มเขามีการเพิ่มเติมสินค้า
ก็คือเป็นหมอนสมุนไพร
นี่หมอนสมุนไพรแบบที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นที่สนใจแล้วก็มียอดสั่งจองเป็นจำนวนมากด้วย
เพราะว่าหมอนสมุนไพรกู่แก้วเนี่ยนะมันมีกลิ่นหอม

ทางอำเภอกู่แก้วได้รับคัดเลือกจากจังหวัดอุดรธานีว่า
เป็นอำเภอหนึ่งในสามอำเภอที่ถูกคัดเลือกเป็นอำเภอสมุนไพร
ทางกลุ่มแม่บ้านจึงมีการปรับเปลี่ยนการทอผ้าที่เสร็จแล้วเนี่ย
มาทำเป็นหมอนออกจำหน่ายแบบนี้นะคะ
การทำหมอนสมุนไพรเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะทำไม่ยากเลย
นำผ้าที่ทอด้วยมือมาตัดเป็นรูปหมอนตามที่ชอบ
ดูว่าจะทำเป็นหมอนรูปแบบไหนน่ารักยังไงรียาวแบบไหนก็ได้
แล้วแต่เลยค่ะหลังจากนั้นก็นำไปเย็บขึ้นรูป
เสร็จแล้วก็นำสมุนไพรที่ตากแห้งแล้วใส่ลงในหมอนที่เย็บขึ้นรูป
จัดรูปทรงให้สวยงามแบบนี้นะคะ
สำหรับอายุการใช้งานของหมอนสมุนไพรใช้ได้ประมาณหกเดือน
เวลาเรานอนไปเนี่ยมันก็จะมีกลิ่น มีกลิ่นสมุนไพรขึ้นมาด้วยนะคะ
ราคาขายก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยมีตั้งแต่ห้าสิบบาทถึงสองร้อยบาท
แล้วไอ้หมอนสมุนไพรนี่มันช่วยอะไรบ้างเนี่ย
มันช่วยคือเยอะมากคุณมันช่วยผ่อนคลายได้มันช่วยแก้อาการคัดจมูก
ดิฉันอยากจะสั่งมาตอนนี้เลยคุณ สักสิบใบได้ไหม
ได้ช่วยหายใจกันนิดนึงนะคะแก้อาการวิงเวียนศีรษะก็ได้
กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตก็ได้ขับลมก็ได้เห็นไหมสรรพคุณมากมายเลยนะคะ
ส่วนสมุนไพรที่นำมาใช้ก็จะเป็นสมุนไพรที่มีตามท้องถิ่นก็คือพวก
ไพรขมิ้นชันขิงขาแล้วก็อีกหลากหลายนั่นเองนะคะ
เพราะเขาบอกว่าที่อำเภอกู่แก้วเป็นอำเภอสมุนไพร
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ด้วย
จากการทอผ้าธรรมดาปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสินค้าที่มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
ก็ขายได้ทั้งผ้าทอขายได้ทั้งหมอน
นี่ เหลือไปเห็นมีลูกประคบด้วยนะ อา

ใช่ค่ะก็ใครชอบแบบไหนก็เอาไปโดยเฉพาะเรื่องคนที่ชอบสมุนไพร
ก็จะได้บำบัดแล้วก็ผ่อนคลายสบายกันด้วย